คุณผู้ชมค่ะมาต่อกันที่เรื่องราวครอบครัวสุขสรรค์ของครอบครัวแชร์ข่าวสาวสตรองกันบ้างดีกว่านะคะ
พี่ปุ้ยพี่มนต์วันในฐานะพี่ใหญ่ค่ะน้องก็เลยต้องมารดน้ำดำหัวขอพรกันสักนิดนึงนะคะ
คือช่วงนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นช่วงเทศกาลสงกรานใช่ไหมสิบสี่เมษายน
ก็ถือว่าเป็นวันผู้สูงอายุแล้วก็วันครอบครัวรดน้ำดำหัว
บรรดาน้องเนี่ยก็ขอรดน้ำดำหัวขอพรพี่สาวคนโตอย่างพี่ปุ้ยพี่มนต์วัน
กลางรายการด้วยบรรยากาศสุดเฮฮา
งานนี้เนี่ยพี่ปุ้ยก็ถือโอกาสให้พรทั้งสามสาวรวมไปถึงแฟนรายการ
พร้อมกับเล่าข้อคิดสำคัญของวันรวมญาติ สิบสี่ เมษายนหรือวันครอบครัว
ถึงลูกหลานว่าสถาบันครอบครัวนี่แหละค่ะที่สำคัญที่สุดแล้ว
ปุ้ยก็อยากจะให้สิ่งดีที่เป็นกุศลนะคะให้เกิดกับคุณผู้ชมแฟนรายการด้วยทุกท่าน
แล้วก็ครอบครัวด้วยในในปีใหม่ไทยนี้ค่ะเราเป็นครอบครัวเดียวกันหรือว่าจะเป็นแบบว่าญาติพี่น้องเครือญาติเดียวกันเนี่ยค่ะ
เราอยากจะใช้เวลาร่วมกันให้มากที่สุดค่ะเพราะว่าจริงแล้วไม่มีใครหวังดีแล้วก็รักเราเท่ากับคนในครอบครัว
คนที่จะช่วยคุณแก้ปัญหาได้ดีที่สุดคือคนในครอบครัวที่เขารักคุณมากที่สุด
จริงแล้วสถาบันครอบครัวเนี่ยจะทำให้สังคมเราเข้มแข็งมากขึ้นก็ต้องเริ่มจากจุดเล็กนี่ก่อนค่ะ
เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะคะว่าวันสำคัญอย่างช่วงเทศกาลสงกรานนี่แหละถือว่าเป็นโอกาสที่ดี
ถ้าเกิดว่าใครไม่ติดภารกิจอะไรก็อย่าลืมที่จะไปรดน้ำดำหัวขอพรผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านด้วยนะคะ
จะบอกว่าปีนี้สงกรานต์จังหวะดีมากๆเลยนะ มีวันหยุดยาวให้เราได้ไปเที่ยวพักผ่อนกันนะคะ ใช่ ค่ะ